ช่วงนี้ปลายปีฤดูท่องเที่ยวนะคะ
ใครไปเที่ยวกับเพื่อนๆสอดส่องดูแลกันด้วย
มีข่าวนักท่องเที่ยวจมน้ำเสียชีวิตที่ระยอง
คือนักท่องเที่ยวเองก็ชอบมาเที่ยวเมืองไทยช่วงปลายปีแบบนี้แหละ
หลายคนมองว่าเมืองไทยเป็นเรียกว่าสถานที่ปลายทางแห่งการท่องเที่ยว
เขาไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดค่ะคือนักท่องเที่ยวชาวจีนคนนี้ว่ายน้ำไม่
เป็น แต่เขาก็เล่นน้ำอยู่ที่บริเวณหน้าหาดนะคะ ไม่ได้ลงไปลึกมาก แต่คาดว่าอาจจะถูกคลื่นซัด ก็เลยพลัดจมน้ำไป และประเด็นคือ หนึ่ง ว่ายน้ำไม่เป็น และ สอง ลงไปเล่นน้ำคนเดียวด้วย เพราะฉะนั้นสอดส่องดูแลกันด้วยนะคะ
รถกู้ชีพก็นำร่างนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน
ส่งโรงพยาบาลระยองค่ะหลังจากที่มีอาการโคม่าหนัก
จุดบ้านเพมาจากบริเวณหาดทรายแก้วเกาะเสม็ด

แล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะเสม็ด
ก่อนที่จะถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลระยองนะคะ
ซึ่งในเวลาต่อมาตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุแล้ว
แล้วก็เข้าตรวจสอบโรงพยาบาลระยอง
พบว่านักท่องเที่ยวสาวคนนี้เสียชีวิตแล้วนะคะ
ทราบชื่อก็คือนางสาวเมงหยวนเฉินอายุ ยี่สิบสาม ปี สัญชาติจีนค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยรู้ว่าผู้ตายเดินทางมา
เป็นชาวยุโรปสามคนผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
แล้วก็มีเพื่อนสาวชาวจีนอีกหนึ่งคนรวมกันรวมตัวเธอด้วยเนี่ยเป็นหกคน

ผู้ตายกับเพื่อนก็ไปนั่งที่ชายหาดหน้าเจี๊ยบบังกะโล

แต่ตัวผู้ตายลงไปเล่นน้ำทะเลคนเดียว

เพียงแต่ว่าเพื่อนเขาก็นั่งอยู่บนชายหาดกัน

คือเพื่อนรู้ตัวอีกทีหันไปเห็นเนี่ย

แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ